คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของคนบนโลกโซเชียลกันบ้างฮะ
เมื่อวานนี้นะคะกสทชค่ะเขาได้นัดชุมนุมชาวยุทธในโลกโซเชียล

ที่มีคนติดตามมากกว่า๑ล้านคน
ใช้เวลาประชุมกว่า สอง ชั่วโมงค่ะ
เพราะว่าคนที่เดินทางมากศธชเป็นตัวแทน

เดี๋ยวไปนับก่อนไม่น่าจะถึงสองร้อยดีไม่น่าได้ไปนะคะ

คุณหนุ่ยนะคะคุณหนุ่ยพงศุกร์หิรันพฤกษ์นะคะ
คุณกะละแมพัชรศรีเบนจมาสนะคะ

จ่าพิชิตแห่งเพจดราม่าแอดดิกตัวแทนพันทิพย์ดอทคอม
และทีมเพจอีจันทร์ตอนนี้อีจันดังมากในเรื่องของเกี่ยวกับข่าวอายกรรม
นี่ธรรมดาเราเห็นซ่อนเร้นตัวอยู่ในโลกโซเชียลนะ
ไหนขอดู ส่องกันเองใครเป็นใครคุณผู้ชม ใครเป็นใครเนี่ย
มาประชุมกันที่กศธชเมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งพันเอกนาธีสุกลรัฐรองประธานกศธชเป็นประธานในการประชุม
บอกว่าต้องการรับฟังความคิดเห็นในเรื่องของการแพร่ภาพ
เพราะว่าเพจที่มียอดผู้ติดตามเกินล้านคน
แต่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีอิทธิพลต่อคนหมู่มาก
จึงเข้าข่ายเป็นผู้ประกอบการในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ด้วยนะคะ
เพราะว่าคอนเทนต์มีผลกระทบเป็นวงกว้าง
และก็จะมีการนำความคิดเห็นจากการประชุมนี้นะคะ
ไปทำข้อสรุปเพื่อออกมาตรการกำกับดูแลผู้ประกอบการเร็วนี้

ให้เข้าสู่กระบวนการเปิดให้ลงทะเบียน
แล้วก็เป็นการเข้าสู่ระบบต่อไป
ที่มีชื่อมาร่วมประชุมเข้าใจนะคะสำหรับความต้องการของกสทช.
แต่คนที่มาร่วมประชุมครั้งนี้
เป็นคนทำเพจที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของเนื้อหาล่อแหลม
หรือว่าโฆษณาสิ่งผิดกฎหมายอยู่แล้ว
และพร้อมที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไขให้เป็นไปตามกฎหมาย
แต่ขอค่ะขอให้กติกาอย่าซับซ้อน
ยากแก่การปฏิบัติจริงเท่านั้นเองค่ะ